ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของหลานชายหัวร้อนคุณผู้ชมครับ
โมโหลุงที่ลุงไม่หาข้าวให้กินแต่ลุงเนี่ยจริงแล้วเขาไม่สบาย
เพิ่งไปผ่าตัดหลังมาหลานไม่รู้ตรงนี้นะคะ
นะคะเมื่อเช้านี้ค่ะ ซึ่งเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ครับ
บอกว่ามีการทำร้ายร่างกายกันนะคะตรงทางรถไฟบางพระที่ชนบุรี
มีคนบาดเจ็บสองคน คนแรกคือนายจำลองช่อดาราอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
คนนี้เป็นลุงนะคะเห็นไหมคะศีรษะแตกเลือดไหลอาบเลย
แล้วก็ที่ขาก็เจ็บด้วยนะคะส่วนอีกคนนึงก็คือผู้ก่อเหตุ
ทงชัยช่อดาราบาดเจ็บเหมือนกันศีรษะแตกนิ้วมือซ้ายหัก
ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลแต่เขาก็แยกส่งกันคนละแห่งนะคะ
ญาติเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันด้านบน
ก็เลยวิ่งขึ้นไปดูพบว่านายจำลองทะเลาะกับนายทงชัยอยู่
ก็แยกทั้งคู่ออกมาแต่ว่าไม่ทันค่ะในทงชัยหลานเนี่ย
เอาไม้ตีหัวลุงแล้วก็ตามลำตัวทำให้เขาหัวแตกคิ้วแตก
แล้วตัวเองก็โดนไม้ตีเหมือนกันนะคะก็คิดว่าน่าจะเกิดจากหลานเนี่ย
ไม่พอใจลุงที่วันนี้ไม่หาข้าวไว้ให้กิน เนื่องจากลุงเนี่ยไม่สบาย
ไปผ่าตัดหลังมาก็เลยออกไปหากับข้าวให้ไม่ไหว
ผู้ก่อเหตุเองก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาไม่นาน
แล้วก็มีอาการเนี่ยค่ะอารมณ์ฉุนเฉียวหัวร้อนเป็นประจำค่ะ
แมนเอ้ยแล้วหากินก่อนเองก่อนได้ไหมเพราะว่าเขาเพิ่งผ่าตัดหลังมาเขาหากินได้ทุกวันทุกวันเขาไม่ไหวเขาลุกขึ้นไม่ไหวไงเขาผ่าตัด
มาแล้วตอนนี้เด็กอะมันไม่ฟัง มันแล้วมันนั่นนั่นนั่นไอ้ลุงเขาบอกว่าอ้าวแล้วไม่ได้กูทำไงวะไอ้แมนมึงจะอะไรกับกูวะกูก็ทำให้มึงไม่ได้เนี่ย